ถามคุณผู้ชมก่อนดีกว่าว่าเมนูโปรดประจำบ้านของคุณผู้ชมเนี่ยเป็นอะไร

แกงส้มถ้าใช่ช่วยกัน save แกงส้มบ้านเราหน่อย

เซฟแกงส้มเพราะว่ามันมีเว็บไซต์ต่างประเทศ
เขาบอกว่าแกงส้มคืออาหารยอดแย่
ฟังแบบนี้มันเจ็บหัวใจทุบโต๊ะเลยนะ

ถามเหมือนคุณก๊อฟหลายคนมากคุณผู้ชม
จะคอยแนะนำเขียนบทความไปจนถึงรวบรวมสูตรอาหารท้องถิ่นของแต่ละประเทศ
โดยนักวิจารณ์อาหารแต่ละประเทศเขารวมตัวกันอยู่ในเว็บไซต์นี้
ซึ่งล่าสุดค่ะทางเว็บไซต์มีการจัดอันดับอาหาร ห้าสิบ เมนูยอดแย่
ฟังดียอดแยกของโลกประจำเดือนกุมภาพันธ์
แกงส้มบ้านเราติดอยู่ในอันดับสิบสองของอาหารยอดแย่ที่สุดในโลกค่ะ
ด้วยคะแนน สองจุดสาม เต็ม ห้า คุณดูสิ
อันดับหนึ่งเป็นสลัดจากรัสเซียซึ่งก็เป็นเมนูปลาที่ใช้เป็นส่วนประกอบในการทำเมนู
อันดับสองเขาบอกเป็นพิซซ่าเค้กจากแคนาดาค่ะ
เป็นพิซซ่าชั้นหน้าตาคล้ายกับเค

ของเราสิบสองแต่มันก็ปวดหัวใจอยู่ดีทำไมถึงมันติดยอดแย่ได้

แน่นอนว่าหลังจากการจัดอันดับนี้คุณผู้ชมถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลก
ผู้คนในโลกโซเชียลมากมายเข้ามาคอมเมนต์ปกป้องอาหารบ้านเกิดตัวเอง
ส่วนใหญ่มองว่าอาหารชาติเขาอร่อยเอาอะไรมาตัดสินว่ามันเป็นอาหารยอดแย่
มันอร่อยที่บ้านฉันเธออาจจะไม่เคยกินหรือเปล่า
เช่นเดียวกันกับชาวเน็ตไทยดิฉันขอปรบมือไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง
ไม่ยอมค่ะเข้ากันไปเป็นหมู่คณะเลย
ไปแสดงความคิดเห็นพิมพ์ภาษาไทยก็มีพิมพ์ภาษาอังกฤษก็มา
แกงส้มมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
เอาอะไรมาวัดแกงส้มไม่อร่อยนี่บางบ้านถ่ายดูคู่กับปลาสลิดไปด้วย

แล้วพอมาเจอเครื่องแกงเผ็ดร้อนของบ้านเรา

บางคนก็แสดงความคิดว่าเออไม่แปลกใจหรอก

ก็น้อยคนที่อาจจะชอบรสชาติแกงส้ม
แต่บางคนเขาก็ยืนยันว่าของอร่อยแต่ละบ้านแต่ละเมือง
ก็แตกต่างกันไปคุณอย่ามาตัดสินแบบนี้
มีการโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้
บอกว่าแกงส้มนะต้องใส่มะละกอ

แต่ถ้าบางบ้านไหนใส่แกงส้มแล้วมีหัวชัยเท้า

ถ้าเกิดว่าแกงส้มใส่หัวใช้เท้าสำหรับเชอรี่นะ
ก็อร่อยอะไรที่เป็นแกงส้มสำหรับเชอรี่อร่อย

เขามีใส่อะไรแตกต่างจากของคนภาคกลางไหม?

บางที่ก็จะเป็นสับปะรด มะละกอหรือว่าผักพื้นบ้านในแต่ละท้องถิ่นถูกต้องค่ะเออนะคะ

ไทยติดอันดับสามสิบของความยอดนิยมนะฮะ

ว่าเมนูนี้มันเป็นยอดแย่มันก็ไม่ได้
ไม่ใช่นะจะมองแบบนี้นะว่าคุณจัดติดอันดับอะ

แต่พออะไรที่มันเป็นทางลบคุณต้องคิดก่อนว่า
คนที่เขาอยู่ในประเทศนั้นเจ้าของเมนูอาหารนั้น

เขาจะต้องเกิดความรู้สึกแน่นอนว่าเฮ้ยแต่ฉันกินอร่อยอะ

สองจุดสามเนี่ยวัดแค่ตัวคนชิมคนเดียว

เขาเป็นนักชิมจากเขาใช้คำว่าเป็นนักชิมแบบจากทั่วโลก
เคยติดอาหารยอดเยี่ยมอร่อยเยอะหลายครั้ง
เรามีมัสมันมีอะไรนะต้มยำกุ้ง

ใช่ top top เลย แต่อย่างที่บอกแหละเนี่ยถามว่าของของอินเดียอย่างเงี้ย

เพราะบ้านเขาเขาก็จะต้องรู้สึกว่าอร่อยมาก
นี่จะบอกว่าเชอรี่มีเพื่อนสนิทเปิดร้านอาหารอยู่ที่เกาะสมุย
แล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวโซนยุโรปเดินทางมาเยอะ
ไม่ใช่แค่เฉพาะต้มยำกุ้งผัดไทยแล้วนะ
มาเมืองไทยกินอะไรรู้ไหมต้มขาไก่

ส้มอันนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกัน
อันนี้ก็สูตรใครสูตรมันลิ้นใครลิ้นมัน

ถ้าอยากรู้ว่ามันแย่ไม่แย่บินมาชิมที่บ้านเรา
แม่ คุณแม่คุณแกงส้ม อ๋อโอเค มาถึงมาเมืองไทยเนี่ย ผม

เชื่อว่าหลายประเทศพอไปติดอันดับลำดับต้นทุกคนจะเคืองนิดนึงแหละว่า

เอาเป็นว่าเอาตรงนี้เป็นข้อดี
ผลักดัน save แกงส้มให้แกงส้มให้ชาวต่างชาติชิมกันได้ด้วย ใช่